ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
ผ่านพ้นไปหนึ่งปีกับสองวันแล้วครับ
อีกสิบวันหลังจากนี้
ก็จะมีพระราชพิธีสำคัญ
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าครองราชมาเจ็ดสิบปี
ก็แปลว่าคนรุ่นพวกเรา
ใครที่มีอายุต่ำกว่าเจ็ดสิบปี
เราเกิดในรัชกาลเดียว
เราอยู่ในรัชกาลเดียว
พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเนี่ย
คนไทยรุ่นนี้ไม่เห็นมาก่อนหรอกครับ

มีสื่อทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์

เกี่ยวกับพระราชพิธีสำคัญนี้
แต่ผมคิดว่าคนที่จะให้ความรู้

และอธิบายได้เข้าใจง่าย
มีศิลปะในการถ่ายทอด
ทุกครั้งเวลามีการถ่ายทอด
พระราชพิธีสำคัญสำคัญ

ท่านอาจารย์ธงทองจันทรังสุ

จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

อาจารย์ครับผมถามแทนผู้ชม

สำคัญนี้เพราะว่า ครับ
เกิดมาชีวิตหนึ่งเราไม่เคยได้เห็น

อย่างที่คุณสุภาพได้เรียนแล้วนะครับ

เราที่ย่อมหมายรวมถึงผมด้วยนะครับ ครับ

พระมหากษัตริย์ครั้งสุดท้าย

เก็บรวบรวมข้อมูลจากการศึกษา

ในเรื่องว่าพระเจ้าประดินเราเป็นใคร

แต่พูดถึงความเชื่อ

เป็นเป็นเป็นใครมาจากที่ไหน ครับ

ที่มีอิทธิพลต่อความเชื่อของผู้คนเป็นอย่างยิ่ง
ศาสนาแรกนั้นกล่าวเป็นศาสนาประจำชาติ
ก็ว่าได้คือพระพุทธศาสนา ครับ

พระเจ้าแผ่นดินของเรานั้นเป็นพระโพธิสัตว์

ท่านเวียนไหว้ตายเกิดในพระชาติต่างๆ
ที่เราเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์
พระพุทธเจ้าสมณโคดมที่เรากราบไหว้ทุกวันนี้
ไม่ใช่พระเจ้าองค์สุดท้ายของโลก

สมมุติเวลานี้ว่าพระศรีอาน นะครับ เวลา พระศรีอาน ครับ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปถึงยุคพระศรีอาน

แต่ว่าท่านคงต้องเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ที่ใดที่หนึ่ง

บำเพ็ญบารมีมาสั่งสมความดีงาม
เพื่อจะตรัสเป็นพุทธเจ้าในวันข้างหน้า
ถามแทรกนิดหนึ่งครับผม คำว่าพระโพธิสัตว์กับสมมุติเทพเนี่ยความหมายเดียวกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันครับ นั่นอีกศาสนาหนึ่ง เดี๋ยวจะ ไปเดี๋ยวจะไปถึงตรงนั้นนะครับไม่เหมือนกัน อีก ศาสนา ครับครับ
พระโพธิสัตว์นี้คำว่าคำว่าสัตว์นั้นหมายความว่าสิ่งมีชีวิต
พระโพธิสัตว์ไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นมนุษย์เท่านั้นนะ
ถ้าเรานึกถึงชาดกท่านเสวยพระชาติในอดีตนะ
พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้นะ ท่านเคยเป็นพระยาฉัตรทัน ครับ
เคยเป็นพญาวานอน เป็นนกคุ้มนกคุ้มอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ ครับ ครับ
เป็นได้นานาชนิดเป็นบัณฑิตเป็นพราหมณ์เป็นพระมหากษัตริย์เป็นสารพัดอย่างนะครับ
ได้คำอธิบายนี้เมื่อพระโพธิสัตว์ สิ้น เหตุการณ์ในชีวิตหนึ่ง
ท่านก็ไปอยู่บนสวรรค์ รอเวลาที่จะเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ต่อไป
หรือตรัสเป็นพุทธเจ้าในวันข้างหน้า นี่ก็ความคิดที่หนึ่ง ครับ ฮะ
เธออธิบายตรงนี้โยงกับเหตุการณ์ เราก็บอกพระเจ้าแผ่นดินเราเวลาสวรรค
เมื่อท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านกลับไปบนสวรรค์ไปรอเวลาที่ท่านจะเสวยพระชาติต่อไป
หรือได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการ ครับ
อีกศาสนาหนึ่งคือศาสนาพราหมณ์ฮินดู แม้เราจะไม่ได้มีความเข้าใจลึกซึ้ง
ในเรื่องของคำสอนอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็นับถือในเรื่องของพระผู้เป็นเจ้า
ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขามาอยู่ในวิถีชีวิตของเรามากนะครับ
คือเราพูดถึงพระพรหมพระนารายณ์พระอิศวรอย่างนี้เป็นต้น
เราเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เหล่านั้นคืออวตารพระพุทธเจ้าเหล่านั้น
ลงมาอยู่กับโลกมนุษย์เพื่อที่จะแก้ปัญหาของชาวมนุษย์ทั้งหลาย
ฐานะของท่านจึงเป็นสมมุติเทพในความหมายนี้แหละคือเป็นเทวดาโดยสมมุติ
เพราะว่าท่านแบ่งภาคลงมาจากพระนารายณ์มาจากพระอิศวรมาจากพระพรหม
แต่ว่าความเชื่อส่วนมากนั้นโน้มไปทางข้างที่ว่าท่านเป็นพระนารายณ์เสียมาก
เพราะว่าเวลาพระนารายณ์แบ่งภาคลงมาอยู่ในโลกมนุษย์นั้น เราเรียกว่าท่านอวตารมา
ปางของพระนารายอวตารคือแต่ละครั้งที่อวตารลงมาเนี่ย
เราเรียกว่าว่าว่าปางและ ปางที่เราคุ้นที่สุดคือที่เป็นพระราม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าพระรามเนี่ยถูกผูกโยงหรือมีความเชื่อมโยง
เข้ากับสถาบันพระมหากษัตริย์บ้านเรามาเป็นเวลาช้านานแล้ว ครับ
เป็นต้นว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นคือสมเด็จพระรามาธิบดี
แม้ในพระปรมาภิไธยของพระอยู่รัชกาลที่เก้า
ก็พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังมีคำว่ารามปรากฏอยู่ในพระปรมาภิไธย
พออาจารย์พูดถึงตรงนี้เนี่ยผมนึกออกแล้ว
ท่านผู้ชมก็คงจะคิดตามเหมือนผมว่าอ้อ
เราได้เห็นภาพที่สนามหลวง
เราได้เห็นภาพเขาพระสุเมน
เราได้เห็นภาพสัตว์หิมพานทั้งหลายใช่ครับผม
อันนั้นคือคือความเชื่ออย่างที่ว่า
ทั้งหมดคือการกลับไปว่าเมื่อท่านเมื่อท่านสวรรคตแล้วเนี่ย

ซึ่งเป็นที่สถิตของพระพุทธพระพุทธพระพุทธพระพุทธพระพุทธพระพุทธพระพุทธพระพุทธพระพุทธ
เราใช้คำว่าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ใช่ครับผมนะเ พราะฉะนั้นก็ภาพที่เราเห็นอืม
ไม่ว่าจะอธิบายด้วยคติทางพุทธศาสนา
ว่าท่านไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับ
หรือว่าคติในทางฝ่ายศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ว่าเนี่ย
การที่ท่านเป็นเทวดาเป็นพระผู้เป็นเจ้า ครับ
สูงสุดขึ้นไปอยู่บนเขาพระสุเมน
เขาพระสุเมนนั้นก็เป็นคำอธิบาย
ในทางโลกสันฐานหรือแผนที่แผนที่จักรวาลแผนที่โลก
ตามความเชื่อของคนในครั้งกระนั้นว่า
แวดล้อมด้วยเทือกเขาใหญ่น้อยทั้งหลาย
ที่สัตตบริพันธ์นะครับคือเทือกเขาทั้งเจ็ด
จึงแวดล้อมด้วยอาคารประกอบนะครับ มีอาคารใหญ่น้อยทั้งหลายครับ
เปรียบเสมือนเป็นเป็นภูเขาเทือกเขาที่แวดล้อม
เขาพระสุเมนนั้นที่ที่ข้างล่างนั้นเชิงเชิงเขา
มีสัตว์อโนดาต มีสัตว์หิมพานต์ครับ
มีบรรดาองค์ประกอบต่างๆของพระเมรุมาตรเนี่ย
ก็เป็นการทำให้ความเชื่อของเราที่เราเคยอ่านหนังสือ
สิ่งที่เราเคยได้รับการสั่งสอนถ่ายทอดมา
ว่าเมื่อพระเจ้าแผ่นดินเราสวรรคตแล้ว
ได้เห็นกับตาเราจริงๆก็ท่านพระบรมศพท่าน
ประดิษฐานอยู่บนบนเขาพระสุเมน
แม้กระทั่งคำที่เรียกพระเมรุมาตร ตรงเนี้ยครับ
เมรุตัวนี้คือคือเขาพระสุเมนที่ว่านี้ล่ะ นะครับ ฮะ
นี่ก็คือคือคติของสถาปัตยกรรมซะก่อน
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ
ที่จริงทั้งสองทั้งสองแนวทางทั้งสองแนวคิดก็
ก็มาบรรจบกันได้ มาบรรจบ มาบรรจบกันได้ กัน ครับผม
ที่ว่าอวตารลงมาเพื่อสมัยก่อนเราเราอ่านหนังสือ
มาปราบทุกเข็น แต่ว่านี่อวตารลงมามาช่วยเหลือประชาชนถูกครับ
ใช่ครับผม ก็ไม่เหมือนกับเรื่องของพระพุทธศาสนาความเชื่ออย่างนี้
ที่เป็นพระโพธิสัตว์ มาบำเพ็ญบารมีมาทำความดี ครับ
สองอย่างไม่ได้ขัดกันประสานสอดคล้องกัน
และยิ่งถ้าสำหรับคนรุ่นคุณสุภาพรุ่นผม
คนที่เกิดทันแผ่นดินรัชกาลที่เก้านั้น
ไม่ว่าจะอธิบายด้วยเหตุผลกลใดแล้ว
ก็เป็นที่ประจักษ์กับเราว่าพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นั้น
ของสิ่งที่เราได้รับการอธิบายแบบนี้มาโดยตลอด
ครับเอาละหนึ่งได้รู้แล้วว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระเจ้าแผ่นดินนั้น
มาสู่พระเมน ที่ว่า พระเมนที่ว่าเนี่ยนะครับ ซึ่ง สู่พระเมรุ
ทีนี้ก็คือว่าแน่นอนว่าธรรมเนียมอย่างนี้มีมาหลายร้อยปีแล้วในบ้านเรา
ผมไม่แน่ใจนักว่าสมัยสุโขทัยงานพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดินครั้งนั้น
เขาทำกันอย่างไร แต่อย่างน้อยในสมัยอยุธยานั้นน่ะครับ
เรายังพอมีร่องรอยหลักฐานอยู่บ้าง มีจดหมายเหตุของของบ้านเราเองบ้าง ครับ ครับ
มีเอกสารเก่าที่ฝรั่งต่างชาติเข้ามาค้าขายในเวลานั้น
ผมว่าคนต่างชาติมาเห็นงานพระบรมศพครั้งใดก็ต้องก็ต้องมหัศจรรย์ใจ
ที่ผ่านไปไม่นานผมเคยอ่านหนังสือที่บันทึกไว้ไปไปไม่นานก็คือ
รัชกาลที่สี่ นั่นก็เป็นความยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับท่าน ครับผม
นั่นมีภาพถ่าย เป็นครั้งแรกที่เรามีภาพถ่ายนะฮะ มีภาพถ่าย
เพราะว่าพระเมนเก่าขึ้นไปกว่ารัชกาลที่สี่เราเราเราหาภาพถ่ายได้ไม่ได้เลยล่ะ
เอาว่างั้นก็แล้วกันนะครับเพราะเหตุว่าอาจจะขึ้นไปปลายรัชกาลที่สี่
มีพระเมรุสมเด็จเทพศิรินทร์นิดนึงแล้วก็เมรุรัชกาลที่สี่ตอนต้นรัชกาลที่ห้า
ประเด็นที่ผมจะเรียนคุณสุภาพขยายความตรงนี้ครับก็คือว่า
งานพระบรมศพทั้งหลายในสมัยก่อนก่อนก่อนก่อนรัชกาลที่ห้าขึ้นไปว่างั้นก็ แล้วกันเนี่ยครับ
มีขนาดใหญ่โตจนกระทั่งคนในยุคปัจจุบันอาจจะนึกไม่ออก
ถ้าเราดูภาพแล้วก็ยังนึกไม่ออกว่าเท่าไหร่
แต่บอกตัวเลขมาอาจจะพอเข้าใจได้ ฮะ
มีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร

อาจารย์อาจารย์แปลกใจเหมือนผมไหมว่า
คนรุ่นเก่าเครื่องไม้เครื่อง มือ เออเขา เขาเครื่องไม้เครื่องมือเครนยักษ์ อะไรต่างๆคอมพิวเตอร์ที่จะมา คำนวณ เขาทำกันยังไง เอาสร้างยังไงนึกไม่ออกจริงๆ นะ ไม่มีไม่มี เลย
ก็เป็นเป็นปริศนาสำหรับผมอยู่เหมือนกันนะฮะผมนึกไม่ออกว่าว่าท่านทำกันอย่างไร
ผมจะเรียนข้อมูลเอาว่าพระเมรุที่ขนาดที่ที่สมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งก็ใกล้เคียงกับพระเมรุคราวนี้นะ ครับ
พระเมนครั้งนี้ เรามีเวลาตระเตรียมการกันทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่งปีใช้คำว่าอะไรนั้นก็ได้
ซึ่งเป็นสถาปนิกของกรมศิลปากรที่เป็น ผู้ควบคุมการก่อสร้างของเนี่ยนะฮะ เราคุยกันว่า ครับ ครับ
พระเมรุของรัชกาลที่ห้าเนี่ยสวรรคต ยี่สิบสาม ตุลาคม

งานพระเมนมีในเดือนตุลาคมถัดมา

ตุลาไม่นับได้เพราะสิ้นเดือนฉะนั้นยี่สิบสามแล้วนะ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาห้าเดือนครับผม

ไอ้ที่เราเคยเห็นว่ากำแพงเมืองจีน

นะครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือในเวลานั้น
ก็อย่างที่คุณสุภาพว่าว่าเราไม่มีอะไรนะฮะ

ขึ้นไปถึง แปดสิบ เมตรหรือเกือบเกือบจะร้อยเมตรอย่างนี้นะฮะ ครับ
ยิ่งนึกไม่ออกเลยว่าทำอย่างไรนะ
แต่ว่านี่เป็นสติปัญญาของปู่ย่าตายายเราจริงๆล่ะ นะครับ ครับ
อุปกรณ์แบบรูปแบบความหมายเหมือนกันไหมครับแต่ละราชการ
เหมือนกันครับผมคือการสร้างสวรรค์นะครับ ครับ
แล้วก็แต่ว่ามีความแตกต่างนิดหนึ่ง
ถ้าเป็นพระเมรุรุ่นเก่ารัชกาลที่สี่หรือเก่ากว่านั้นขึ้นไปนะครับ
จะมีสองชั้นคือหมายเป็นอาคารที่ว่าสูง แปดสิบ เมตร ร้อย เมตรอยู่ชั้นนอก
และมีพระเมนขนาดย่อมอีกองค์หนึ่งที่พระเมนทองอยู่ข้างใน
ครับ ครับ นะครับ เอ่อเพราะขนาดยิ่งใหญ่มากเหลือเกินใช้ เวลา เรื่อง
เรื่องสำคัญอย่างนี้ใครจะเป็นคนตัดสินใจว่า
เมนรัชกาลที่สี่เมนรัชกาลที่ห้ากับเมนในหลวงรัชกาลที่เก้า
ควรจะเอามาดัดแปลงความเหมือนความต่างกันยังไง
สุดท้ายก็ต้องเป็นพระบรมราชวินิจฉัยของพระมหากษัตริย์รัชกาลต่อมา นะครับ อ๋อ ครับ
เป็นต้นว่าว่าเมื่อครั้งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ที่ห้าสวรรคตนะครับ ครับ

จะพบว่าแม้ทั้งการประดับตกแต่ง

ด้วยกระดาษด้วยผ้า ที่เรียกกระดาษทองย่นผ้าทองย่นอะไรก็แล้วแต่เถิดนะครับนั่นมันของไม่ถาวร ครับ
แต่ว่าอย่างพระยานมาศ พระยานมาศนี่ใช้ร่วมกัน ใช้ใช้มาตลอดเอ่อใช้อย่างอย่างพระมหาพิชัยราชรถนี่ตั้งสมัยรัชกาลที่หนึ่ง

พระเมนนั้นน่ะรื้อลงแล้ว
ถ้ามีไม้เหลือในอดีตเอาไปทำโรงพยาบาลได้

แต่บางทีเป็นไม้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ก็ก็ก็สลายไป

แต่ถ้าหากเป็นงานศิลปะที่ประดับพระเมรุ เป็นต้นว่าฉากบังเพลิง
เทวดาที่ที่ถือเครื่องประดับต่างอยู่เราเนี่ย

สัตว์หิมพานต์ถ้ายัง อยู่ในสภาพที่ใช้การได้งดงามอยู่
แต่ไม่ได้นำมาใช้ใหม่สำหรับคราวต่อไปนะ
ทำใหม่ทุกคราวนะเวลามีงานพระเมน
แต่งานฝีมือที่เป็นกองงานประณีตต่างเหล่านี้
ผมได้ยินมาผิดถูกประการใดอาจารย์ช่วยอธิบายเขา
อย่างอะไรพระราชรสหรือพระยานมาศเนี่ย
เอาไปเก็บไว้แล้วโบกปูนทับเลยเหรอครับ

อย่างราชรสเนี่ยก็ในเหตุการณ์ที่ที่ก่อนสวรรคต
ทุกท่านย่อมทราบดีว่าถ้าเราไปที่วัดรัฐบาลโทษพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
พระนคร ตรงตรงข้างธรรมศาสตร์นะฮะ ครับครับ
ก็ราชรสเหล่านี้ก็จอดอยู่ตรงนั้นน่ะแต่มีแต่นะฮะ
แต่ว่าเขาถือกันว่าไม่ได้เปิดประตูลงราชรถ
แล้วก็นำราชรสมามาซ้อมมาฝึกมาทำอะไร

แม้กระทั่ง กำแพงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ย
นอกจากประตูโรงราชรสซึ่งอยู่ตอนในแล้วเนี่ย
พอเสร็จงานพระราชพิธีครั้งนี้นะฮะก็ก็ก่อกำแพงเหมือนเดิม

แล้วก็เมื่อไหร่มีเหตุจะต้องใช้ก็ค่อยรื้อกำแพงลง
เพราะฉะนั้นอย่างพระมหาพิชัยราชรถหรือราชรถที่ใช้ในงานพระเมรุครั้งนี้ครับผม
ได้ใช้งานครั้งสุดท้ายเมื่องานเจ้าฟ้าเพชรรัตน์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ออกพระเมรุคราวนั้น
เสร็จเรียบร้อยเก็บในโรงราชรถแล้ว
ก็ก็กำแพงพิพิธภัณฑ์ก็ก่อเหมือนเดิม

ครับ นะใครจะดูก็ไม่ว่ากันเข้าไปดูได้ข้างใน ครับ
แต่ว่าไม่ได้เอามามามามามามาขับเคลื่อนหรือไม่ได้นำมาฉุดชักให้ไปมา ครับ ท่านฟังแล้วท่าน
ไหมครับกับความรู้ที่อาจารย์ธงทอง ให้กับพวกเรา ขอพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเจอกับอาจารย์ธงทองต่อครับ มีอะไรอีกที่อาจารย์นึกขึ้นมาได้ว่าน่าจะเล่าให้พี่น้องประชาชนเราฟัง
การมีส่วนร่วมของประชาชนผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ครับ
ที่อยากจะเรียนถึงความเปลี่ยนแปลงที่มีมาตามตามกาลสมัย
และโดยเฉพาะในในงานพระราชพิธีคราวนี้ด้วย
ในอดีตนั้นถ้าเรานึกถึงว่ามีกรณีสวรรคตของพระมหากษัตริย์
สมัยการที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับ
งานพระราชพิธีทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เกิดขึ้นในพระบรมราชวัง
ซึ่งเป็นพื้นที่จำกัดประชาชนก็ได้ยินข่าวว่าสวรรคตหรอก
แต่คงไม่มีโอกาสไม่มีบทบาทจะไปรู้ไปเห็นไปมีส่วนร่วม
นึกถึงพระเด็จพระคุณก็ทำบุญทำกุศลถวายไปในส่วนของเรา
แต่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธีในในรั้วในวัง นะครับครับ
แต่ว่าแนวโน้มเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ได้รับพระราชสมัญญาพระปิยมหาราช ทรงเป็นที่รักของประชาชนทั้งหลาย ครับ
เจ้านายครั้งนั้นมีรัชกาลที่หกทรงเป็นประธาน
ก็ปรึกษากันว่า ให้ประชาชนเข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ
เหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือ ครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่เสด็จสวรรคตเลย
ก็แห่อัญเชิญพระบรมศพพระอยู่รัชกาลที่ห้า

ปลายถนนราชดำเนินตรงพระลานพระราชวังดุสิต

เพราะฉะนั้นประชาชนก็มีโอกาสได้
ได้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
บรมศพที่ยาตรากระบวนผ่านมา

และระหว่างที่ประดิษฐานพระบรมศพอยู่

ก็โปรดเกล้าให้ประชาชนเข้าถวายบังคมได้

จำนวนประชาชนหรือการแพร่ของข่าวสาร

ใน วันที่ หนึ่งกับวันที่สิบห้า ของเดือนนะครับ กำหนดเดือนละสองวันครับ ครับ
ซึ่งก็มีประชาชนไปถวายบังคมจำนวนมากล่ะ
แต่เทียบกันกับเหตุการณ์ในชั่วชีวิตของเราที่ผ่านมา

อาจจะมีความละไม้ในเบื้องแรกก็คือว่า

ในวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคมปีที่แล้ว

ถึงแม้ไม่ใช่ริ้วกระบวนแบบโบราณราชประเพณี
มาโดยกระบวนรถยนต์พระที่นั่ง
แต่วันนั้นประชาชน ห้าแสน คน ได้อยู่รายเส้นทาง ครับ
ไม่กี่กิโลเมตรจากศิริราชมาอย่างวังหลวง ครับ
ผมก็คนหนึ่งพร้อมกับคนอีกตั้งมากมายมหาศาล นะครับครับ
ตั้งแต่วันวันที่ประดิษฐานพระบรมศพที่พระนั่งดุสิต
ก็โปรดเกล้าให้ประชาชนเข้าไปถวายบังคมมาโดยลำดับ
มีคนเข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ สิบสอง ล้าน สิบสอง

เจ้าภาพไม่รู้กี่พันกี่กี่กี่ร้อยกี่พันราย แต่ละหมู่คณะครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมเนียมที่เพิ่งเกิดขึ้นในรัชกาลที่ห้าแล้วพัฒนามาเรื่อยๆ

และในประสบการณ์ที่เราจะได้พบเห็นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
คือเรื่องการถวายดอกไม้จันทร์ นะครับ ครับ
แต่เดิมนั้นก็เป็นเรื่องที่ไกลเกินคิดของประชาชนว่าจะไปมีส่วนร่วมถวายดอกไม้จันทร์ ครับ
เพราะว่าเป็นงานในพระราชพิธีที่มีขนบธรรมเนียมแบบแผนเคร่งครัด
แต่ด้วยพระมหากรุณาในพระบาทสมเด็จพระอยู่รัชกาลที่เก้านะครับ
ทรงกรุณาโปรดเกล้าแต่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ
น่าจะใช้ได้ล่ะความจำนี้
เมื่องานพระเมรุมาตรสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นคราวแรก
โปรดให้มีซุ้มรับดอกไม้จันทร์ขึ้นใน บริเวณโดยรอบอ๋อ
หรือใกล้เคียงกับท้องสนามหลวงนะครับ
และครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ให้ยิ่งไปกว่านั้นอีก
ในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศจังหวัดละหนึ่งแห่ง
มีซุ้มรับดอกไม้จันทร์ อีกมากมายในอำเภอในเขตต่างๆของ
ของทุกจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นในในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย
ก็จะเป็นการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เรียนตามตรงครับผมในเวลาที่ผ่านมา
มีหลายท่านก็มีทุกคนหัวใจเดียวกันครับผม
อยากจะไปอยู่ริมเส้นทางที่กระบวนพระบรมราชยศ
แต่ทุกคนก็ย่อมทราบความจริงอยู่เหมือนกันว่า
เป็นการพ้นวิสัยที่คน หกสิบ กว่าล้านคนจะไปอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ในเวลาเดียวกัน เช่นนั้นเนี่ย ครับ
เวลานี้ก็รับทราบข่าวสารจากทางเจ้าหน้าที่แล้วว่า
พื้นที่ที่ว่าบริเวณโดยรอบเส้นทางเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะรองรับประชาชนได้ประมาณสัก สี่หมื่น คน
แต่ก็จะอำนวยความสะดวกให้เข้าไปในพื้นที่ได้ตั้งแต่
เวลา ห้านาฬิกาหรือตีห้าของวันที่ ยี่สิบห้า
นี่เป็นการเป็นการเข้าถึงครั้งแรกของประชาชนพระศักดิกร
ที่ได้เข้าถึงในพระราชพิธีสำคัญนี้อย่างนี้นะอาจารย์
ในความหมายว่าที่ว่าได้ถวายดอกไม้จันทร์ทั่วทั้งประเทศ
แต่การรายข้างทางเนี่ยมีมาทุกยุคทุกสมัย การรายข้ อ๋อ
แต่ว่าฝนก่อนนู้นจำนวนผู้คนอาจจะไม่ได้รับรอบ
รับทราบข้อมูลข่าวสารทั่วถึงเพียงพอ
ครับ แต่คนนี้ก็จะเรียนว่า สี่หมื่น คนเนี่ย
ก็จะเข้าพื้นที่ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบ
แต่สำหรับประชาชนคนอื่นก็เรียนว่า
พระเมรุมาตรจำลองที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆก็ดี
ซุ้ม ที่จะวางดอกไม้จันทร์ถวายก็ดีนะ

แล้วก็ถ้าหากว่านี่ก็เรียนเป็นเป็นความเป็นข้อมูลว่า
ตลอดแนวถนนราชดำเนินนั้นก็มีไปตลอดนะครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่สนามหลวงไปจนถึงลานพระราชวังดุสิต

ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่

ในการสนองพระเด็จพระคุณในวาระสุดท้าย
ครับ ครั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบหก ครับผม ครับ
ในบรรดาประเทศที่มีพระมหากษัตริย์อยู่เวลานี้
เวลาพระมหากษัตริย์ประเทศเขาเสด็จสวรรคต
ถ้าเปรียบเทียบกับพระมหากษัตริย์ของเรา
มีความเหมือนมีความคล้ายมีความต่างกันยังไงไหมครับอาจารย์
แต่ละประเทศก็คงมีวัฒนธรรมประเพณีมีความเชื่อทางศาสนาแตกต่างกันไป
เช่น สมมติประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันนะ ไม่ได้ ครับ
อังกฤษ เนี่ย เอ่อในยุโรปทั้งหลายนะอีกหลาย ๆ ประเทศในยุโรปนะฮะ อังกฤษ ฮะ
เขาก็ฝังพระบรมศพงานงานฝังพระบรมศพเขาเนี่ย
โดยมากก็ทำในช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดวันสิบวันหลังจากเสด็จสวรรคต ครับ
ไม่ได้มีการบำเพ็ญกุศลหรือตั้งพระบรมศพอยู่เป็นเวลาช้านานนะครับ
เพราะฉะนั้นรูปแบบขนบธรรมเนียมเขาก็เป็นอย่างหนึ่ง
ในบ้านเรานั้นถ้าจะเทียบเคียงกันก็อาจจะมีประเทศที่อยู่ในระแวกเดียวกัน
ที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เช่น กัมพูชา
เราอาจจะเคยเห็นภาพข่าวเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
สมเด็จพระศรีหนุนะ ครับ ก็เราเคยเห็นพระเมรุของเมืองเมืองกัมพูชาอยู่เหมือนกัน เสียง อนุครับ
แต่ถ้าถามว่ารายละเอียดความตั้งอกตั้งใจการมีส่วนร่วมของผู้คน
จะมีความพิถีพิถันความละเอียดรอ
ผมก็จะเรียนด้วยด้วยความสัตว์ความจริงว่า
เราเป็นบ้านเมืองที่เราสามารถกล่าวได้เต็มปากด้วยความภาคภูมิใจว่า
สิ่งที่เราตั้งใจทำถวายสำหรับงานถวายพระเพลิงครั้งนี้เนี่ย
ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่จะเทียบเทียมได้ครับผม
ครับในช่วงสุดท้ายมีอะไรครับที่ผมไม่ ไม่ได้ถามอาจารย์จะจะสรุป
อยากจะเรียนว่า ผมก็ดีคุณสุภาพก็ดี
และคนเกือบทั้งหมดท่านทั้งหลายที่นั่งชมรายการของเราอยู่ในเวลานี้นะครับ
เป็นค่าแผ่นดินของท่านมาตลอดชีวิตของเราก็ว่าได้
ในวันที่ ยี่สิบหก นี้ เป็นโอกาสที่เราทุกคนจะได้ไปสนองพระเดชพระคุณ
ผมขอเรียน ฝากท่านทั้งหลายครับว่า
ถ้าว่าท่านสามารถไปถวายดอกไม้จันทร์ได้
ในพื้นที่ตำบลใดก็แล้วแต่
ในโอกาสที่ท่านสามารถทำได้ด้วยความพร้อมเพรียงกัน
สิ่งเหล่านั้นจะเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของเราไปตลอดชีวิตครับผม

ในชีวิตการเป็นพิธีกรคราวนี้เป็น
เป็นการทำหน้าที่ที่ถามน้อยที่สุด
เพื่อจะให้ท่านอาจารย์ทงทองได้อธิบาย

ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า
คนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระราชพิธีเนี่ยมีมากนะครับ
แต่ว่าเสน่ห์ของอาจารย์ธงทองท่านอธิบายแล้วเราฟังเพลิน

เราฟังไปก็มีภาพจำอยู่อย่างเดียวคือ

วันนี้เวลาของขีดเส้นใต้วันอาทิตย์หมดแล้ว
ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ธงทองจันทรังสุ ท่านเป็นอุปนายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ